พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปดูโจรรายนี้กันหน่อยนะคะ
ก่อนที่เขาเข้าไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อเอาผ้าคลุมศีรษะค่ะ
แล้วเดินเท้าเปล่าเข้าไปเข้าไปจี้ชิงเงินในร้านสะดวกซื้อ
ได้เงินไปด้วยนะคะในสภาพเขาเป็นแบบนี้
และตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคาดว่าจุดสุดท้ายที่หายไปคือหลังเรือนจำค่ะ
ให้ดูภาพก่อนนะคะนี่เป็นภาพคนร้ายเข้ามาจี้ชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อ
อำเภอเมืองกาญจนบุรีมาตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ
ของวันที่สิบกุมภาพันธ์อายุน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผิวดำแดงท้วมสวม
เสื้อเชิดลายสก๊อตกางเกงรัดรูปสีน้ำตาลไม่ใส่รองเท้าค่ะ
เอาปืนมาด้วยมาจี้พนักงานได้เงินไปเจ็ดพัน
วิ่งหนีเท้าเปล่าออกไปเลยค่ะตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
หาลายนิ้วมือแฝงหา ดี เอ็น เอ ตามจุดต่างๆ
และภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะประติดประต่อเรื่องราว
คดีนี้พลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรกาญจนบุรีประชุมเลยค่ะกับชุดสืบสวน ครับ
สั่งการไปแกะรอยแกะรอยแล้วได้ข้อมูลนี้มา
พบว่าคนร้ายวิ่งข้ามถนนไปในซอยแสงชูโตซอยแปด
พยุหาศรีนาเข้าซอยข้างโรงเรียนเทศบาลสาม
โผล่ถนนพัฒนาการอีกและเข้าไปที่ด้านหลังเรือนจำ

หายไปที่หลังเรือนจำกาญจนบุรีนี่แหละ
ตำรวจจะกระจายกำลังลงพื้นที่สืบสวน
เร่งติดตามตัวคนร้ายโดยเร็วค่ะ